พูดถึงเรื่องโรคโควิด สิบเก้า กันเต็มๆทั้งช่วงเลย
ตอนนี้หลายคนหวั่นจะออกไปข้างนอก
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือห้างนี่โล่งไปหมดเลย

ถ้าเกิดว่ามันติดแล้วมันจะมันลายกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องปัญหาของหน้ากากอนามัย
หลายคนก็บ่นมาเหลือเกินว่าหาซื้อยาก
บางคนบอกหาซื้อได้แต่ก็ราคาแพง

คุณผู้ชมค่ะซื้ออันนี้ค่ะปกติซื้อสามบาท

นี่ไง คือเนี่ยดิฉันมีคนเอามาขายเนี่ยนะ
แบบนี้เลยห้าสิบชิ้นกล่องละ หนึ่งพัน บาท

นั่นไง เนี่ยมันสูงมากเกินไปอะค่ะ

เมื่อเช้านี้มีใครไปรับหน้ากากฟรี
หรือว่าไปซื้อหน้ากากเอาส่งมาบอกกันหน่อย
ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะที่พูดแบบนี้
เราต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองเยอะ

ช่วงก่อนหน้าที่เราจะเข้าข่าวเที่ยงเนี่ย
สาธารณสุขมีการแถลงถึงเรื่องนี้
มาดูกันหน่อยดีไหมคะเพราะว่าพบผู้ป่วย
ผู้ติดเชื้อในไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายเป็นผู้หญิง
แปลว่าตอนนี้พบผู้ติดเชื้อในไทยเนี่ยสี่สิบสามรายแล้วนะคะ
ซึ่งนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย
หลัดกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแถลงถึงสถานการณ์
ผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในไทย บอกว่าพบผู้ป่วย
เพิ่มขึ้นหนึ่งราย รายนี้เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ
เธอมีอาชีพดูแลนักท่องเที่ยวแล้วเธอเนี่ย
ก็ไปติดเชื้อมาเพราะว่าทำงานร่วมกับผู้ป่วยชาย
วัย ยี่สิบห้า ปี ที่เขาขับรถดูแลแขกจากต่างชาติ
ผู้ป่วยชายเป็นผู้ป่วยรายที่ สามสิบเจ็ด
เธอติดมาจากผู้ป่วยชายคนนั้น
นอกจากนี้ก็ยังมียืนยันด้วยนะคะ
ว่ามีผู้ป่วยกลับบ้านเพิ่มหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงไทยอายุ สี่สิบสาม ปี จากโรงพยาบาลราชวิถี
แปลว่าณตอนนี้ค่ะผู้ป่วยที่ยืนยันติดเชื้อ
แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมี สิบเอ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สามสิบเอ็ด ราย แล้วก็มีเสียชีวิต หนึ่ง ราย

รวมสะสมยอดผู้ติดเชื้อในไทยมี สี่สิบสาม ราย
แล้วนอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขเอง
เขาก็มีการขยายเกณฑ์เฝ้าระวังสอบสวนโรคผู้ป่วย
มีอาการติดเชื้อทางเดินหายใจเป็นกลุ่มเสี่ยง
เป็นกลุ่มแบบห้าคนขึ้นไปด้วยนะคะ
แล้วเน้นย้ำคุณผู้ชมหน่อยละกันสำหรับกลุ่มประเทศเสี่ยง
จากเดิมมีเก้าประเทศก็คือมีจีนฮ่องกงมาเกาะไต้หวัน
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นสิงคโปร์อิตาลีและอิราณ
ล่าสุดเพิ่มมาอีกสองประเทศแล้วนะคะ
คือฝรั่งเศสกับเยอรมนีรวมเป็น สิบเอ็ด ประเทศ

ถ้าเกิดว่ามีการเดินทางไป สิบเอ็ด ประเทศเหล่านี้
กลับมาแล้วต้องกักตัวเองสิบสี่วัน
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะรับผิดชอบกับสังคมนะคะ
ทีนี้มาดูคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบ้างค่ะ
ก็ไปพบกับนายหยางซินเป็นอุปทูตจีนประจำประเทศไทย
บอกว่าคือที่ไปขอพบเนี่ย
เพราะว่าต้องการให้นายหยางช่วยเจรจากับผู้ผลิตยา
ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตยารักษาโรคโควิด สิบเก้า
ที่มีสรรพคุณใช้ได้ดีกับผู้ป่วย
ให้กับทางการไทยสามารถซื้อยาได้เป็นกรณีพิเศษ
ซึ่งขณะนี้ทางการจีนบอกว่ายังไม่อนุญาต
ส่งยาออกขายนอกประเทศ
แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมมีข่าวดีตรงนี้นะคะ
เพราะว่าองค์การเพศรัชกรรมได้ซื้อยาตัวนี้มาได้แล้วจำนวนหนึ่ง
โดยใช้ความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นผู้บริษัท
บริษัทผู้ผลิตยาด้วยกันและนำเข้ามาในสัปดาห์ที่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยืนยันว่าไทยมียาเพียงพอกับการรักษายับยั้งอาการให้หายได้
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งดีใจเกอร์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะมันก็อยู่ภายใต้ข้อจำกัดหากสถานการณ์การแพร่ระบาด
ต้องไม่รุนแรงมากกว่านี้ด้วยนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือไทยเองยังบอกว่าอยู่ในระดับสองอยู่
ถ้าเกิดว่าขึ้นไประดับสามเมื่อไหร่ระดับสามคือ
เราไม่รู้แหล่งต้นต่อว่าคนไหนติดแล้วเราไม่สามารถควบคุมคนคนนั้นได้
อันนี้จะเข้าสู่เลเวลที่สามทันที
รับเชื้อมา๑คนสามารถแพร่กระจายไปให้คนร้อยคนคน
คนได้ในเวลาที่มันรวดเร็วแล้วว่าเป็นวงกว้างด้วย
ถูกต้องค่ะจะเหมือนกับคุณป้าแทกูที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้ที่บ้านเราก็ต้องรอดูค่ะ
ว่าจะมีการแถลงมีการยกระดับยังไงหรือไม่
ซึ่งทางด้านนายเทวัลลิปตะพันลบ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะ
เดี๋ยววันนี้นายกจะมีการเตรียมชี้แจงเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า
โดยจะมีการประกาศแผนบูรณาการรับมือด้วย

ส่วนบรรยากาศพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าหน่อยค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการแจกหน้ากากอนามัย หนึ่งแสนชิ้น
ให้กับประชาชนที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เขาจะแจกสองวันวันละหนึ่งแสนชิ้นก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้
จำกัดจำนวนหนึ่งคนรับได้สามชิ้น
ก็มีประชาชนเดินทางมาเข้าคิวตามจุดที่แจก
ภายในกรมต่างที่ได้รับการจัดสรรให้แจกค่ะ
เพราะว่าเขาจะแจกเก้ากรมประมาณหมื่นชิ้น
ซึ่งประชาชนที่มารับหน้ากากอนามัยส่วนใหญ่เนี่ย
จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ
ว่ากระทรวงสาธารณสุขแจก สาม ชิ้นต่อคนเนี่ยมันไม่พอ
บางทีหนึ่งคนมาเนี่ยต้องเอาไปให้คนที่บ้านอีก
แล้วหนึ่งชิ้นก็บอกว่าใช้ได้ครั้งเดียวด้วย
วันหนึ่งใช้ได้แล้ววันพรุ่งนี้จะใช้อะไรต่อ
ทีนี้ขั้นตอนการรับเหมือนกันค่ะ
อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนที่ไปรับมานะคะ
เขาก็บอกว่าขั้นตอนการรับค่อนข้างยุ่งยาก
ทางที่ดีอยากให้กระจายจุดแจกไปยังพื้นที่สาธารณะอื่น
ให้ประชาชนจะได้รับกันอย่างทั่วถึง
เพราะเอาจริงนะคุณโรสลินคนที่มารับวันนี้ส่วนใหญ่
ก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ใช่
ซึ่งการแจกหน้ากากอนามัยที่กระทรวงสาธารณสุข
อีกแสนชิ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
จากนั้นก็จะมีการจัดส่งหนึ่งล้านสองแสนชิ้น
แจกให้กับประชาชนในจังหวัดต่างๆ สิบสอง เขตสุขภาพ
เขตสุขภาพละหนึ่งแสนชิ้น
คือมันมีจุดทั้งที่ขายแล้วก็จุดที่แจกด้วย
จุดที่ขายเมื่อเช้านี้เขาแจกบัตรคิวกันตั้งแต่เช้าเลย
คนไปรอรับกันจะเริ่มขายช่วงประมาณแปดโมง

คือเรื่องของการแจกหน้ากากอนามัยฟรีเนี่ย

เอ๊ะช้าไปหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการกักตุล
สินค้าหมดตลาดเกลี้ยงตลาดแล้วราคาโอเวอร์มาก

เอาล่ะคุณผู้ชมก็ทำใจนะคะมาช้ายังดีกว่าไม่มา
จากภาครัฐที่แจกหน้ากากอนามัยฟรีแล้ว
ภาคเอกชนบอกว่าขอร่วมด้วยได้ไหม
ขอร่วมด้วยช่วยกันขอเป็นอีกหนึ่งแรงในการแจกหน้ากากอนามัยฟรีค่ะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดกำแพงเพชรที่นี่เลยค่ะคุณผู้ชม
เขาจัดให้หนึ่งชุดต่อหนึ่งคนหนึ่งชุดเนี่ยมีห้าแผ่นด้วยกัน
ชิ้นห้าชิ้นด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณอาริยาบอกว่าชิ้นละยี่สิบบาทใช่ไหม
หรือว่าอาจจะแบบร้อยยี่สิบห้าอะไรแบบนี้นะแล้วแต่
ก็แจกกันฟรีแบบนี้นะคะคุณผู้ชมประกาศชื่อหน่อยนะคะ
ภาคเอกชนที่ร่วมทำความดีแบบนี้บริษัท
คุณเรนูโตสุโขวงผู้จัดการบริษัทบอกว่า
แจกหน้ากากอนามัยฟรีให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้า
รวมถึงประชาชนคนทั่วไปให้มารับหน้ากากอนามัยฟรีคนละหนึ่งชุด
จำนวน หนึ่ง ชุดเท่ากับ ห้า ชิ้น คือจะแจกหน้ากากอนามัยฟรีให้กับลูกค้าและประชาชน
จนหมดสต๊อกเท่าที่มีเพื่อเป็นการช่วยสังคมและลดภาระค่าใช้จ่าย
ดีมากเลยค่ะทำแบบนี้เอาจริงนะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมา
มาบอกหน้าจอว่าที่จังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยหาหน้ากากอนามัยไม่ได้เลยซื้อไม่ได้เลยอะค่ะ
จังหวัดตรังอีกหนึ่งจังหวัดที่ตื่นตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่มีกระแสข่าวบอกว่านักท่องเที่ยวชาวจีนป่วยแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองแล้วก็หลบหนีไปเที่ยวตามสถานบันเทิงกระทั่งมีการตามตัวมาได
ตอนนี้นะคะพบว่าสุดท้ายแล้วไม่ติดเชื้อโรคโควิด๑๙แต่เอาล่ะตื่นตัวก็ดีค่ะตอนนี้จังหวัดตรังนะครับประชาชนเนี่ยตื่นตัวไปหาซื้อหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือเป็นจำนวนมากคือเพื่อนที่ฉันเนี่ยจบมาจากจุฬาพรตรังเพื่อนบอกว่าที่ตรังเนี่ยตอนนี้นะหน้ากากอนามัยคุณค้าหาซื้อไม่ได้เลยหายากกว่าทองอี
เจลล้างมือเนี่ยต้องมีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จึงจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ได้
เภสัชประจำร้านก้องกิจเภสัชบอกว่าลูกค้าขอเข้ามาซื้อเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยจำนวนมากแต่ไม่มีสินค้าให้ส่วนใหญ่จะซื้อฝากลูกหลานที่เรียนในกรุงเทพนั่นไง
คิดว่าต่างจังหวัดมีพอไงคนในกรุงเทพเนี่ยตอนนี้หาไม่ได้แล้วก็เลยโทรไปกลับไปต่างจังหวัดค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อส่งมาให้หนูหน่อยปรากฏว่าตรังก็ขาดเช่นเดียวกันค่ะ
พอมีในปริมาณที่พอเหมาะแต่ราคาถามว่าสูงไหม
ประมาณสักชิ้นละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทตอนนี้ราคากระโดดไปชิ้นละประมาณ เจ็ดสิบ บาทค่ะ
ร้านค้าส่งตอนนี้สินค้าเกลี้ยงค่ะไม่มีสินค้าจำหน่ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่วนร้านทงฟ้าที่ได้รับการจัดสรรหน้ากากอนามัยจากกรมการค้าภายในเพิ่มเติม
มีลูกค้าไปหาซื้ออย่างต่อเนื่อง โดยร้านค้าได้มีการจำหน่ายตามหลักเกณฑ์ที่กรมการค้าภายในกำหนดคือ
ซื้อได้คนละไม่เกินสิบชิ้นตอนนี้ก็มีการจำกัดจำนวนซื้อกันด้วยนะคะเอาบอกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะฟังดีๆนะคะใครที่คิดว่าเออโรคเนี่ยมันจะระบาดมันจะอยู่กับเรานาน
ไปซื้อสินค้าไปซื้อหน้ากากอนามัยมากักตุนไว้ที่ตัวเอง
คุณหนึ่งคุณมีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีโทษปรับด้วยนะคะค่ะ
สอง คุณอาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้มีการแพร่เชื้อเพราะอะไร
คนที่เขาอยากใช้คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเขาไม่มีโอกาสได้ใช้ไง
เพราะว่าไปหาซื้อแล้วมันซื้อไม่ได้บางคนเนี่ยเดินทางกลับมากักตัวตัวเองภายในบ้านสิบสี่วันก็จริง
แต่เวลาจะออกนอกบ้านก็ต้องใช้หน้ากากอนามัยถูกไหมไปหาซื้อมาได้ทีนี้เวลาออกไปเนี่ยก็ต้องเดินแบบไม่ได้ปกปิดอะไรเลยค่ะอาจจะแพร่เชื้อได้นะ
ใช่ค่ะต้องระวังกันเพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆอย่างเรื่องหน้ากากอนามัยเองโรงพยาบาลเอกชนเขาก็บ่นอย่างนี้ฉันไปโรงพยาบาลเอกชนมาก็ไปคุยกับพนักงาน
พนักงานทางบุคลากรทางการแพทย์เขาบอกว่าพี่เนี่ยพวกหนูก็ต้องไปหาซื้อกันเอง คือมันไม่มีแล้วอะค่ะแล้วเราก็อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันแจ้งพิกัดกันมาหน่อยนะคะว่าที่ไหนยังไงบ้าง นั่นไง
นี่มีคุณผู้ชมส่งเข้ามาขออนุญาตบอกเลยนะ
คุณผู้ชมเฉลี่ยตกต่อชิ้นประมาณบาทสามสิบสตางค์กว่า
นี่ไงเขาบอกว่ามันต้องลองไปวัดดวงดู
ว่าแล้วแต่สาขาแล้วเขาไม่ลงเวลาแบบเป๊ะด้วยนะ
กันพวกมาดักรอเขาจะสุ่มเวลาลงของ
รู้สึกเหนื่อยนะคือต้องไปเสี่ยงกับโรคโควิดสิบเก้าแล้ว

ใช่ค่ะคือทางที่ดีถ้าเกิดช่วงนี้ไม่ได้มีธุระจำเป็นไหน
งดแพลนเที่ยวไว้ก่อนอยู่บ้านเปิดไทยรัฐทีวีดูเอาปลอดเชื้อสบายใจกว่า
ใช่ค่ะ ทีนี้จากสถานการณ์ในไทยแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูที่ต่างประเทศไปดูระดับโลกกันบ้างนะคะ
ว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าอย่างที่เกาหลีใต้ผู้ป่วยตอนนี้
ก็พบเพิ่มเติมมากกว่า สี่พัน รายแล้ว
ส่วนอิตาลียอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันนะคะ
ที่เกาหลีใต้กันก่อนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในประเทศเกาหลีใต้เขาออกมาเปิดเผย
บอกว่าพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ร้อย ราย
ก็เลยทำให้ยอดผู้ป่วยในเกาหลีใต้เนี่ย
พุ่งขึ้นไปมากกว่า สี่พัน รายเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ทางศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้
เขาก็บอกด้วยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสี่ศพ
ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตในเกาหลีใต้ตอนนี้
อยู่ที่ ยี่สิบสอง ศพนะคะ
ส่วนสถานการณ์ในอิตาลีเองก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ค่ะ
ทางการอิตาลีบอกว่ายอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นมากกว่าร้อยละห้าสิบในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ
แล้วก็มียอดผู้ป่วยถึงเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตในอิตาลีก็ขยับขึ้นมาเป็น สามสิบสี่ ศพค่ะ
ประเทศอิตาลีถือว่าเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยไวรัสโคโรนา
แถบทวีปยุโรปมากที่สุด
แล้วทางการอิตาลีเองเขาก็บอกนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่สามารถรักษาผู้ที่ติดเชื้อได้แล้ว แปดสิบสาม ราย
ซึ่งทั้งเกาหลีทั้งอิตาลีพบผู้ป่วยมากกว่าจีน
ที่ในวันนี้มากกว่าจีนหมายถึงในวันนี้วันเดียวนะคะ
เพราะว่าในจีนพบผู้ป่วย สองร้อยสอง คน
นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดต่อวันของจีน
ตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเลยค่ะ
แล้วเรามาดูยอดรวมทั่วโลกกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ป่วยทั่วโลกอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้า ราย
อดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สามพันสี่สิบหก ศพนะคะ
ซึ่งก็พุ่งทะลุ สามพัน ศพไปเรียบร้อยแล้ว
ประเทศที่พบผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือจีนค่ะ
รองลงมาเนี่ยเป็นอิหร่าน อิหร่านมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ศพ
แล้วในจำนวนนี้ในจำนวนผู้เสียชีวิต
มีนักการเมืองอิหร่านรวมอยู่ด้วย
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยว่าพบผู้เสียชีวิต
ศพที่สองในสหรัฐอเมริกาแล้วด้วย
ส่วนผู้ป่วยในรายประเทศก็ยังมีการพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก สี่ ประเทศ
เป็นประเทศจากทวีปยุโรปสามประเทศ
ก็มีที่สก๊อตแลนด์ มีอาร์เมเนีย แล้วก็ที่เช็กนะคะ ค่ะ
ส่วนอีกชาติหนึ่งก็คือโดมินิกันในทวีปอเมริกาเหนือ
ส่วนไทยยอดล่าสุดที่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งแถลงเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ก็อยู่ที่ สี่สิบสาม ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่งศพนะคะ